ส่วนความคืบหน้าของกรณีทันตแพทย์หญิงดลฤดีจำลองราชนะคะที่หนีการชำระเงินทุนการเรียนนะคะ
เรื่องนี้ค่ะนายกทันตแพทยสภาเตรียมเดินหน้าประชุมคณะอนุกรรมการจรรยาบรรณ
เพื่อที่จะเรียกผู้ค้ำประกันเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
ทันตแพทย์ธรณินจรัสจรุงเกียรตินายกทันตแพทยสภาเปิดเผยความคืบหน้า
หลังจากทันตแพทยสภามีมติส่งเรื่องให้กับคณะอนุกรรมการพิจารณาสอบสวนจรรยาบรรณ
ทันตแพทย์หญิงดนฤดีจำลองราชจนต้องให้ผู้ค้ำประกันชดใช้เงินทุนแทน
ขณะนี้ต้องรอให้คณะอนุกรรมการจัญญาบันนัดประชุมกันนะคะ
คาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วง สองถึงสาม วันนี้
หลังจากนั้นจะมีหนังสือเรียกให้ผู้ค้ำประกันที่ต้องชดใช้เงินแทนทันตแพทย์หญิง
เข้ามาให้ข้อมูลยื่นหลักฐานและเอกสารต่าง
โดยจะมีการนัดภายหลังประกาศ สิบห้า วัน
เพื่อให้ผู้ค้ำประกันได้มีโอกาสเตรียมตัว
และจะดำเนินการสืบหาข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ
หากพิจารณาแล้วว่ามีความผิดจริง
จะต้องประชุมเพื่อดำเนินการส่งเรื่องไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ด้านทันตแพทย์พระเด็จภูลวิทยกิจ
ก็กล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ทางทันตแพทยสภา
เข้ามาดำเนินการเรื่องนี้โดยไม่ต้องมีผู้ร้องเรียน
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีทันตแพทย์หญิงดนฤดี
ทั้งนี้ผู้ค้ำประกันทั้งสี่คนจะได้รวบรวมหลักฐานเอกสารพร้อมแล้ว
ที่จะให้ข้อมูลรอเพียงหนังสือเรียกจากทันตแพทยสภาเท่านั้นค่ะ
นอกจากกรณีนี้แล้วล่าสุดพบอาจารย์ที่หนีทุนเพิ่มอีกหนึ่งราย
เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทา
หนีใช้หนี้ทุนการศึกษามูลค่า สิบ ล้านบาท
ขณะที่ไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา
โดยมีผู้เสียหายเข้าร้องเรียนต่อกองบังคับการปราบราม
เพื่อให้เร่งดำเนินการเอาผิดกับอาจารย์รายนี้ค่ะ